ไปที่จังหวัดแพร่กันหน่อยนะคะที่ร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาท
หลายคนจะเห็นร้านนี้กันหลายพื้นที่เลยเนาะ
ก็จะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายเลยอะ
มีตั้งแต่กไก่ถึงฮนกฮูกมีหมดทุกอย่างที่อยากได้
สามีภรรยาคู่หนึ่งก็เข้าไปซื้อของค่ะ
ไม่รู้ซื้อของอีท่าไหนอยู่อยู่ฝั่งภรรยาเนี่ย
เครื่องของใส่หน้าเจ้าของร้านแล้วก็ตะลุมบอลกัน
แล้วแทงเจ้าของร้านอาการสาหัสดูนะคะ
เหมือนเขายืนคุยกันนี่ ฟาดใส่หน้าเป็นพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยยอมไหม

เออสามีก็ไปปกป้องภรรยาและอะไรยังไงไม่รู้
แทงเข้าไปอะ อาการเขาสาหัสเลยค่ะ
เจ้าของร้านถูกแทงเหรอ เจ้าของร้านถูกแทงค่ะ

พนักงานก็พยายามที่จะแบบว่าพยายามจะแยกแต่ก็จะสู้แรงกันยังไงอะนี่

ไม่หยุดเลยทั้งสามีทั้งภรรยาก็คือ

มันก็เอาจะยังไงจะช่วยกันยังไงดี
ฝั่งภรรยาเนี่ยชื่อสมาพรนะคะ
อายุอนามไม่น้อยแล้วนะสี่สิบเจ็ดเอานี่นี่เอาเอามาตบพนักงานต่ออีก
เอ้ามันยังไงกันเนี่ย เออจนพนักงานหญิงต้องวิ่งหนีไปอะค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยจี๊ดมากเลยนะคะฝ่ายภรรยานี่ตัวจี๊ดเลย

ฝ่ายสามีค่ะคือถ้าภาพแรกจะเห็นคือสองสามีภรรยาคู่นี้
ยืนด่าเจ้าของร้านก็คือคุณนันตชัยอยู่ สักพักหนึ่ง นี่
สมาพรเฟี้ยงของเข้าหน้านันตชัยป้าบเข้าไป นันตชัยบอกเอ้ยมามาเลย
และนี่สามีก็พยายามกันแล้วก็มาลุมมาตุ้มกันอยู่แบบนี้
จนสุดท้ายนันตชัยถูกแทงจนเจ็บนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานค่ะ
นายนันตชัยเนี่ยโดนแทงเข้าสีข้างซ้ายนะคะที่ตัวยังมีมีดยาวยี่สิบเซนปักคาอยู่ด้วยพี่อุ๋ย
แต่ก็ทำถูกแล้วที่ไม่ดึงออกสุ่มสี่สุ่มห้านะ ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดพุ่งทะลักออกมาแล้วยุ่งนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ก็รีบมาประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
ส่วนสมาพรกับสามีนะเหรอ

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วสิคะ

เราถามคุณสิรินทรพนักงานในร้านนะครับ
บอกว่าจำได้แม่นเลยสองผัวเมียคู่นี้เนี่ย

เพราะว่าเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว

พอดีที่ร้านเนี่ยติดราคาผิด

พอดีมันติดราคาผิดอย่างนั้นอย่างนี้

เธอเลยไปแจ้งความที่สพเมืองแพร่

จนกระทั่งผ่านไปสิบเดือน

ที่ว่าจะวิ่งเข้าไปช่วยแล้วรอบนี้ก็โดนตบอีก
จำได้ไหมคือเธอเล่าบอกว่า
ไปสิบเดือนกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง

จำได้เลยว่าเป็นคนที่มาตบหน้าพนักงานอืม

ด่าเลยแล้วก็ด่าพ่อด่าแม่เจ้าของร้านด้วย

อืม แล้วก็จ่ายเงินค่ะ แล้วก็พี่เจ้าของร้านบอกว่าเอออย่าทำหนูอีกเพราะว่าเขาเคยมีเรื่องกับหนูเพราะว่าหนู

พ่อด่าแม่แกก็ตีตีผู้หญิง

ทำไมเขาก็ลุมเหมือนกับตีกับพี่แบงค์อะค่ะสองคนแล้วก็หนูไม่รู้ว่า

แสดงว่าคุณเอามีดมาจากไหนยังไง

ตามตัวสมาพรมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เบื้องต้นเจอมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยจอดอยู่ก็เลยประสานญาติบอกให้เกลี้ยกล่อมมามอบตัวซะ ครับ
อาการนันตชัยตอนแรกสาหัสตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ญาติบอกว่านี่มันพยายามฆ่าชัดๆจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ